ส่วนข้างหลังนี่ครับที่ลพบุรีเนี่ยมันมีเหตุการณ์น้องอ้วนหรือว่าเด็กชายอ้วน จมน้ำจมน้ำเสียชีวิตไปทีนี้มีเด็กอีกคนหนึ่งนะเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า เป็นฝีมือของลุงคนหนึ่งที่บ้านอยู่แถวนั้นนี่แหละเป็นคน กดน้ำจนน้องเสียชีวิตนะฮะ ค่ะค่ะ
เหตุสะเทือนใจครั้งนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นๆนะคุณผู้ชมห้าโมงกว่าๆเนี่ยตรงเนี้ยริมสระน้ำท้ายหมู่บ้านเนี่ยแหละครับ เป็นชุมชนบ้านน้อยพัฒนาเมืองเขาสามยอดที่ลพบุรีที่เกิดเหตุเจอร่างของน้องกนกเอ่อกนกพลหรือว่าน้องอ้วนอายุหกขวบนอนเสียชีวิตนี่นะเราเบลอไว้สภาพน้องคือน้ำออกจากปากแล้วก็จมูกด้วย แม่ของน้องอ้วนผู้ตายเนี่ยก็นั่งเฝ้า
กติแล้วแทบทุกวันเลยนะตอนเย็นๆเนี่ยน้องอ้วนเขาจะชอบมาตกปลาแล้วก็เดินเล่นริมสระน้ำเป็นประจำเลย และในวันเกิดเหตุครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เลิกเรียนแล้วน้องอ้วนกับพี่ชายแล้วก็เพื่อนรวมสามคนนะพากันมานะพากันมานั่งตกปลาตรงนี้ริมสระน้ำ ระหว่างนั้นครับมีนายแต่ซึ่งตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยนะ นายแต่เนี่ยบ้านอยู่ใกล้ๆสระ

แต่อายุ สี่สิบเก้า ปี แต่ตอนนั้นยังไม่พบตัวนะ ก็เลยกระจายกำลังออกค้นหา พบว่าในแต่ไปนั่งเมาอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อครับนั่งดื่มเหล้าอยู่เลยห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโล ก็เลยควบคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.เมืองลพบุรี แต่เบื้องต้นนายแต่ก็ยังให้การปฏิเสธครับนายแต่บอกไม่รู้เรื่อง ผมไม่ได้รู้เรื่องกับการตายของน้องอ้วน

ที่ผู้กำกับการสภ.เมืองลพบุรีครับบอกว่าจากการสอบสวนพยานผู้เห็นเหตุการณ์ ก็ยังให้การสับสนวกวนในหลายประเด็นครับ
คือตอนนี้ก็ตำรวจเขาไปสอบประคำแค่เพื่อนของน้องเขา